ส่วนที่จังหวัดชุมพรค่ะอันนี้มีเรื่องของความหึงหวงอีกแล้วนะคะ
ดาบตำรวจนายหนึ่งหึงหวงค่ะบุกบ้านพังประตูเลยนะ
เพื่อนสาวคนสนิทแล้วก็ไปตบแล้วก็กระทืบเอาปางตาย
แม้ว่าทางฝ่ายหญิงเขาจะพยายามร้องขอชีวิตแล้ว ค่ะ
ไม่เป็นผลเลยนะคะไปดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ

สังเกตกันบ้าง

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งวันที่สามสิบตุลาคมนะคะ
ที่ร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันริมถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
ชายเสื้อสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นน่ะคือจ่าเชิดเขามาหานางสาวพลอยอายุสามสิบเก้าปี
เป็นเพื่อนหญิงคนสนิทนะคะ แต่ในคลิปเนี่ยเรามองไม่เห็นเหตุการณ์ตอนทำร้ายร่างกายเพราะเธออยู่อีกมุมนึง
หลังเกิดเหตุเนี่ยเธอต้องหนีไปหลบซ่อนตัวที่บ้านญาติเลยอะค่ะ โดยเธอให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีว่า
สภาพเธอคือใบหน้าปูดบวม ตาข้างซ้ายช้ำเขียวบวมจนตาปิด
ต้องใช้ว่าแอบคบหากันมาแปดปีแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ระยะหลังเนี่ยปรากฏว่าจ่าเชิดเริ่มหึงหวงหนัก
ทำร้ายร่างกายเธอบ่อยๆครั้งล่าสุดก่อนเกิดเหตุถูกจ่าเชิดทำร้ายจับมัดมือมัดเท้า
ปิดปากเลยนะคะตัวเองทนไม่ไหวเลยขอเลิกแต่จ่าเชิดก็ไม่ยอม
กระทั่งจ่าเชิดเนี่ยบุกมาเนี่ยค่ะแล้วก็ชกต่อย
ตบตีกระทืบเธอปางตายเธอร้องขอชีวิตด้วยนะคะ
แต่จ่าเชิดไม่หยุดเลยค่ะฟังเสียงของผู้บาดเจ็บค่ะ
หนูว่าหนูจะไม่ยอมนะเพราะว่าคือมันสุดๆมากแล้วเขามาบอกว่ามันเป็น
การหึงหวงมันไม่ใช่พี่พูดเหตุผลแต่มันก็ต้องตั้งสติเข้าใจไหมคนเรามันเลิกกันเยอะแยะ แต่นี่
มันมาทำร้ายเกินพี่ อ้อนอ้อนวอนขอเท่าไหร่ร้องเท่าไหร่ ไหว้ก็แล้วเขาไม่ยอม ทำหนูตลอด แกก็ตีหนูแล้วพอหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูจะฆ่าหนูจะจะใช้มีดอันนี้แทง
ตัวเองอยู่สักพักหนูก็วิ่งออกมาพี่หนูทำมีด
หนูบอกอย่าเข้ามานะหนูก็วิ่งทางประตูอีกประตูนึงอะเพราะแกอยู่ข้างประตูฝั่งนู้นพอหนู
บอกว่าหนูจะฆ่าตัวตายหนูก็วิ่งออกมาเดินมาที่ปั๊มไม่มีใครเลยถ้าหนูไม่ใช้มีดอันนี้หนูไม่หลุด
ถ้าพูดถึงนี่ถูกตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยถูกทำร้ายอย่างนี้
มาตลอดที่ตอนที่อยู่ที่นู่นบีบคอหนูนะ
บีบคอทำร้ายหนูให้หนูอยู่แต่ในห้องไม่ให้หนูออกไปพบเพื่อน
เป็นพ่อเพื่อนของผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าจ่าเชิดเนี่ยเป็นคนขับรถให้กับอดีตผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร เคยมาที่นี่ค่ะ แล้วก็มาทะเลาะกับนางสาวพลอยให้เห็นหลายครั้งแล้ว
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองช่วยอะไรไม่ได้จริง
เพราะว่าจ่าเชิดถือปืนขู่ไม่ให้ยุ่งแล้วตัวเขาเองเนี่ย
โดนจ่าเชิดใช้ปืนตบหน้าไปหนึ่งครั้งด้วย
ตอนนั้นถึงขั้นทนดูไม่ไหวต้องเดินหนีไปข้างนอก
แล้วโทรแจ้งตำรวจนะคะปม เหตุ ก็คาดว่าน่าจะ เป็นเรื่อง ใครอะพอ พอรู้ ไหมครับเป็นใคร
ความหึง หวง นางสาว พลอยเนี่ยแหละเพราะว่าต้องทำงานตอนดึกๆทุกวัน นางสาวพิม นภัสพรอริย วัฒนกิจบอ กว่าชื่อว่าจ่า เชิดเป็นคนขับรถของผู้การวิมลผู้การ ชุมพรคนเก่าที่ย้ายออกไปเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุตนเองและสามีพ่อและนางสาวพลอยผู้บาดเจ็บ
ก็กำลังนั่งเรียงพืชใบกระท่อมบรรจุกล่องส่งลูกค้า จู่จู่จ่าเชิดบุกมาเลย
ซึ่งก็ได้เข้าแจ้งความจ่าเชิดสามข้อหาแล้วก็คือบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่า ส่วนนางสาวพลอยแจ้งความเอาผิดจ่าเชิดสองข้อหาคือทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่านะคะ
พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่า ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจจริงค่ะ
คือดาบตำรวจเชิดสงวนศักดิ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองชุมพร
ก็ได้รายงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบแล้ว และสั่งให้ดำเนินการด้วยความเด็ดขาด ทั้งอาญาทางวินัยด้วย
และให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายในสามวัน
ถ้าพบว่ามีความผิดจริงก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงและสั่งพักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามกฎนะคะ